การเมืองช่วงนี้รู้สึกว่าสิ่งที่ดูสั่นคลอนมากที่สุด

เพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันมีประเด็นที่มีการเสนอออกมา

ไม่ต้องจำกัดหรอกว่านายกต้องอยู่แปดปี
เขาจะอยู่เท่าไหร่ก็ให้เขาอยู่ไปเถอะ
ให้ประชาชนตัดสินใจ
อีกฝั่งหนึ่งคุณหญิงสุดารัฐบอกว่าเรามาแก้รัฐธรรมนูลกันเถอะ
แต่มันควรมาจากประชาชนมากกว่านี่ค่ะ
วันนี้ที่ประตูท่าแพรจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
คุณหญิงสุดารัฐเกยุราพันธ์หัวหน้าภักดิ์ไทยสร้างไทย
พร้อมด้วยว่าที่ผู้สมัครสอสอเชียงใหม่และลูกสาวค่ะ
น้องยศสุดาลีลาปัญญาเลิศนะคะ
มาตั้งโต๊ะให้ประชาชนเข้าชื่อเสนอร่างแก้ไขรัฐธรรมนูลภาคประชาชน

กติกาสูงสุดของประเทศเนี่ยไม่ควรมาจากคนที่ยึดอำนาจรัฐธรรมนูล
เพราะว่ารัฐธรรมนุนฉบับนี้ถือว่าเลวร้ายยิ่งกว่าครั้งไหนในประวัติศาสตร์
เพราะให้อำนาจสวแต่งตั้งเลือกนายกแทนประชาชน
เพราะฉะนั้นวันนี้เราจะร่วมทวงคืนประชาธิปไตยกลับมา

รัฐธรรมนูลต้องกำหนดโดยประชาชน
คนทำรัฐประหารคือกระบดต้องได้รับโทษสูงสุด
ถึงเวลาแล้วที่ประชาชนจะลุกขึ้นมาปฏิวัติ

ประชาชนจะปฏิวัติด้วยปากกา
ไม่ให้ประเทศกลับไปสู่วงจรอุบาตของรัฐประหาร

โตไปต้องไม่เผด็จการ
สำหรับบรรยากาศบริเวณจุดตั้งโต๊ะที่เปิดรับลงชื่อแก้ไขรัฐธรรมนูญ
ก็มีคนสนใจมาร่วมลงชื่อเยอะมาก
มีผู้สนับสนุนการแก้ไขรัฐธรรมนูล

นามภาคีเครือข่ายร่วมสร้างรัฐธรรมนูญฉบับต้านรัฐประหาร
เขาเรียกสั้นว่าคอสรนะคะมาร่วมงานด้วย

มีการแย้มโยนหินถามทางมาเหมือนกันนะคะ

นายดิเรกฤทธเจนครองธรรมสมาชิกวุฒิสภา
เขาเป็นรองประธานคณะกรรมธิการการพัฒนาการเมือง
เขาก็พูดที่บอกว่ามีสวคนนึงโยนหินถามทางมาว่า
เราแก้ไขรัฐธรรมนูลดีไหม ไม่ต้องกำหนดหรอก
ว่านายกต้องอยู่แปดปีเท่านั้น

เอาที่ประชาชนเห็นควรให้ตัดสินใจให้เขาอยู่
เรื่องนี้เนี่ยเขาบอกว่าสวก็ยังไม่ได้มีการหารือ

อาจจะเป็นแค่แนวคิดของสวบางท่านเท่านั้น
ที่ไม่เห็นประโยชน์ที่จะไปจำกัดเวลาดำรงตำแหน่งนายก

นายกจะอยู่กี่ปีกี่ปีก็ว่ากันไป
ทีนี้ถามว่าถ้าเกิดสมมุติว่ามีความต้องการที่จะแก้ไข
รัฐธรรมนูลข้อนี้จริงคิดว่าทำได้ไหม

โดยจะมีการหารือกันในรัฐสภา
แต่เอาจริงถ้าเกิดสมมุติว่าดันกันขึ้นมา
แบบจะทำจริงก็ไม่ทันหรอก
เพราะการแก้ไขเนี่ยนอกจากจะต้องขอความเห็นชอบ

ยังมีเงื่อนไขว่าต้องมีเสียงหนึ่งในสามของสว.
และเสียง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของฝ่ายค้านมาร่วมด้วย

ต้องมีการทำประชามติทั่วประเทศนะคะ
ซึ่งต้องมีเหตุผลที่ดีพอมาหักล้าง

เพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่าอยากจะทำก็จะทำได้เลย